ไปเที่ยวที่นี่ดีกว่าเพราะว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังนิยมไปมากเลยนะคะ

จะพาไปเดินบนสะพานแขวนที่ข้ามปล่องภูเขาไฟค่ะ
ที่นี่นี่นะคะอยู่วรรณอุทยานภูเขาไฟกระโดงค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศคึกคักมากเลยนะคะ
นักท่องเที่ยวเดินทางมาจากหลากหลายจังหวัด
เที่ยวชมสะพานแขวนลาวาข้ามปากปล่องภูเขาไฟ
ตอนนี้มันดับแล้วนะไม่ต้องตกใจนะ
ดับสนิทมากว่าเจ็ดแสนปีแล้วค่ะ โอ้โหนานนาน

เพราะด้วยสภาพอะไรที่มันเปลี่ยนไปหมดแล้วเนี่ยนะคะ
เป็นที่ระลึกกันไปแล้วไม่แค่นั้นค่ะ
ยังสามารถขึ้นไปกราบศักระพระพัทรบพิษ
พระคู่บ้านคู่เมืองที่ตั้งตรงานอยู่บนยอดเขากระโดง
เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยที่นี่เนี่ยนะคะคือจะมีลักษณะภูเขาเนี่ยเป็นเหมือนกระดองเต่า
หรือที่ภาษาเขมรเขาเรียกว่าพนมกระดองหรือว่าเป็นคล้ายกระดองเต่าก็เป็นชื่อเรียก
แล้วไม่แค่นั้นเนี่ยคือต้นไม้ต้นนี้ก็เป็นต้นไม้ที่หาชมได้ยากคือต้นโยนีปีศาจ
ภาษาพื้นถิ่นชาวเขมรเขาเรียกว่ากระนุยขมอยนะคะเป็นต้นไม้ที่เป็นหนึ่งเดียวหาไม่ได้ที่ไหนแล้วนะคะ
แล้วก็จะให้นักท่องเที่ยวมาชมความเป็นมาของมันก็คือว่ามันเป็นต้นไม้ในตำนานรักของหญิงชายคู่หนึ่ง
แต่เขามีเหตุพลัดพรากให้จากกัน ระหว่างนี้ฝ่ายหญิงเขาก็เลยอธิษฐานจิตขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แปลงร่างเธอให้เป็นผู้ชาย โดยให้บางส่วนเนี่ยอวัยวะบางส่วนเนี่ยหายไปจากร่างของเธอ ค่ะ
จากนั้นก็ได้นำโยนีหรือว่าอวัยวะเพศหญิงไปฝากไว้ที่ต้นมะกอกโคกหรือต้นโยนีปีศาจนี่แหละค่ะ
ทำให้ต้นนี้มันจะมีผลออกมาคล้ายกับลูกมะกอก
พอผลมันร่วงหล่นลงมาแตกออกเป็นสองซี่ก็จะคล้ายกับอวัยวะเพศหญิงนั่นเองนะคะ

ถูกต้องนี่ก็ถือว่าเป็นการได้เรียนรู้หลายอย่างนะทั้งเรื่องของต้นไม้ประวัติศาสตร์ศาสนาเรื่องของธรณีวิทยา
คือไปเที่ยวชมที่วรรณอุทยานภูเขาไฟกระโดงเนี่ยได้ครบทุกอรรถรสเลย
ก็อยู่ที่ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะคะ
ใครอยากจะไปชมกับตาไปสัมผัสบรรยากาศดีไปถ่ายรูปสวยก็ไปด้วยตัวเองได้เลยนะคะ